วันนี้ผ่อนคลายกันบ้างคุณผู้ชมสบายๆกันบ้างค่ะ
ผ่อนคลายแบบนี้ไปเที่ยวกันดีกว่าค่ะ
เพราะว่าไทยกับพม่าจัดกิจกรรมจัดงานขึ้น
เป็นคารวาลมิตรภาพสองชาติค่ะ

นายอู่ตินวินช่วยผู้ว่าราชการจังหวัดท่าขี้เหล็กของพม่า
ร่วมกับทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สอง
กองกำลังผาเมืองพร้อมภาครัฐและเอกชน

ก็ร่วมกันปล่อยคารวานมิตรภาพไทยพม่า
ทางภาครัฐและเอกชนร่วมกันจัดขึ้น
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของสองชาตินะคะ
โดยมีขบวนคารวาลออฟโรดจากอำเภอแม่สายกว่า ยี่สิบ คัน
แล้วก็ผ่านจุดเส้นทางนี้แหละค่ะ
และเมืองลาของพม่าติดกับชายแดนจีนตอนใต้
ใช้เวลาเดินทางไปกลับรวมแล้ว สาม วันค่ะ
เริ่มเดินทางไปตั้งแต่เมื่อวานนี้วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม
ไปจนถึงวันอาทิตย์ค่ะผ่านเมืองต่างของรัฐฉาน
แล้วก็พาไปเยี่ยมชมวิถีชีวิตของชนเผ่าที่เมืองเชียงตุง
เมืองแห่งอรยธรรมรวมถึงที่เมืองลาด้วยนะคะ
ปกครองตนเองที่สี่ของพม่า
ระยะทางไปกลับทั้งหมดคุณผู้ชม ห้าร้อยสิบหก กิโลเมตร ครับ อืมคนนิยมนะต่างชาติเข้ามาบ้านเราด้วยเส้นทางแบบนี้เยอะนะตอน นี้คนจีนมาบ้านเราเยอะ ค่ะ